บรรดาผู้ประกอบการทั้งหลายก็ค่อนข้างจะหวั่นวิตกกันอยู่นะครับ
ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโคศกกทมแถลงบอกว่า

ร้านอาหารเนี่ยให้นั่งทานได้ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม
นั่งทานได้แบบมีมาตรการในการป้องกันนะฮะ
ระยะห่างหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไป
หลังจากนั้นตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปเนี่ย
จนกว่าจะถึงหกโมงเช้าอีกวันหนึ่งเนี่ย

ท่านจะนั่งทานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ด้วยเหตุผลทางกรทมเนี่ยอันนี้ออกมาเมื่อช่วงบ่ายนะฮะ

ช่วงกลางวันเนี่ยหกโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มเนี่ย

หลังหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยถ้าให้นั่งทานได้เนี่ย
อันนี้นั่งนาน เดี๋ยวการแพร่ระบาด ค่ะ

ถ้าทานล่งทานเหล้าทานเบียร์อะไรไปด้วยเนี่ย

แต่ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรี
แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า วันนี้ก็เป็นประธานการประชุมสบคชุดใหญ่ด้วย
บอกว่าก็คุยกันหลายเรื่องนะฮะเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดในปัจจุบัน
ยืนยันว่ามาตรการอาจจะต้องเข้มขึ้น ก็ต้องขอขออภัยในความไม่สะดวกด้วย
แต่ตอนนี้ยังไม่มีการล็อกดาวน์ นอกจากพื้นที่ของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดที่จะประกาศกันไปนะครับ
แต่ยืนยันไม่ใช่การล็อกดาวน์ทั้งประเทศ ส่วนมาตรการต่างๆเนี่ย
เดี๋ยวรัฐบาลเนี่ยพรุ่งนี้จะมีการชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง
จะมีอะไรเพิ่มเติมไม่เพิ่มเติมอย่างไร
ร้านอาหารในส่วนที่กรุงเทพประกาศออกมาที่กรทมประกาศเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่หนึ่งทุ่มไม่ให้นั่งทานที่ร้านซื้อกลับบ้านอย่างเดียว
นายกบอกว่าได้รับการร้องเรียนมาจากสมาคมภัตตาคารต่าง
บอกว่ามันทำให้เกิดผลกระทบสูงกับคำสั่งที่ออกมานะครับ
ประกาศที่ว่าให้นั่งทานได้แค่หนึ่งทุ่ม
โดยให้เปลี่ยนเป็นนั่งรับประทานที่ร้านได้ถึงสามทุ่ม
แต่ต้องมีมาตรการนะครับเรื่องการจำกัดจำนวนคน

จะทำทุกอย่างเนี่ยให้ถูกต้องนะครับตามกฎระเบียบต่างๆนะฮะเดี๋ยวฟังท่านนายกนะครับ
รับ ข้อเสนอมาจากสมาคม อะไรภัตตาคารต่างๆเหล่านี้ซึ่งมีผลกระทบสูงเหมือนกันนะครับวันนั้นวันนี้ก็ในส่วนที่กระทรวง ที่กทมประกาศออกไปผมให้ยกเลิกไปก่อน ผมให้มีการขายอาหารได้ถึงสาม
ทุ่มนะแต่ต้องมีมาตรการที่เราเคยทำมาแล้วเดิมนะการกำหนดจำนวนคนมาตรการระยะห่างต่างๆซึ่งทางนายกสมาคมท่านรับประกันว่าท่านทำได้
ก็ถ้าใครทำไม่ได้ก็ต้องถูกปิดนะ

กรทมแต่ว่าเป็นนั่งทานที่ร้านได้ถึงสามทุ่มนะครับ ถูกต้องค่ะทีนี้
ค่ะขอให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมเกี่ยวกับ
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ

คนถามเยอะนะคะว่าจะล็อกดาวน์ไหม
เพื่อมีการกำหนดมาตรการต่างออกมา
ซึ่งมาตรการต่างที่มีการกำหนดออกมาเนี่ยมันก็จะมีบางส่วนที่ได้รับผลกระทบ
แต่ก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายไม่อย่างนั้นก็จะแก้ปัญหาไม่ได้
แต่สิ่งที่ขอก็คือขอให้ประชาชนดูแลตัวเองหลีกเลี่ยงความเสี่ยง
เพื่อให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งก็มีการประเมินสถานการณ์กันทุกวันนะคะในช่วงสิบสี่วันหรือระยะปลอดภัย
ก่อนที่จะมีการประกาศมาตรการเพิ่มเติม
ไม่อยากล็อกดาวน์ทั้งประเทศค่ะท่านนายกบอก
แต่ทุกคนต้องร่วมมือและป้องกันตัวเองด้วยนะคะ
อยากจะไปล็อกดาวน์ทั้งประเทศนะท่านก็รู้ว่าปัญหามันคืออะไร เพราะฉะนั้น
ล็อกดาวน์ตัวเองกันได้บ้างไหม นะมันอยู่
ที่ทุกคนนะนะ ถ้าเราไม่อยากจะไปติดเชื้อ

บ้านสิบสี่ สิบห้าวันถ้าทุกคนคิดแบบนี้มันเดี๋ยวมันก็ปลอดภัยมันก็
จะคัดกรองคนได้ง่ายขึ้นถ้าทุกคนจะไปมา
สดุกันทั้งหมดเลยเนี่ยมันตรวจสอบคนเจ็ดสิบล้าน
ไม่ไหว ไม่มีที่ไหนทำได้ ถ้าเกิดมันไม่มีคำสั่งมาการที่คนจะล็อกดาวน์ตัวเองมันเป็นเรื่องที่ยากและอย่างข้อมูลล่าสุดที่นายแพทย์ยง เปิดเผยข้อมูลมามองว่า
คุณจะให้ทำยังไงคุณจะให้ทำยังไง
ถ้าคุณบอกว่าประชาชนจะล็อกดาวน์ตัวเองมันเรื่องยาก